มาตามกันต่อเรื่องความมุ้งมิ้งความหวานกันหน่อยดีกว่านะ
ของบรรดานางเอกคนดังในวงการบันเทิงเราเนี่ย
บอกเลยว่าเขามีหนุ่มรู้ใจมา
ทำให้หัวใจกลายเป็นสีชมพูกันหลายคู่เลยนะคะ
บางคนนี้นะรักพี่บางคนก็รักน้องกันบ้าง
บางคนก็ดองกันเป็นครอบครัวเดียวกันเลย
พูดอย่างนี้ก็ขอเริ่มกันที่สองนางเอกสาวกันก่อนดีกว่านะคะ
อ้ำพัชราภาแล้วก็แต้วนัทพรนั่นเองค่ะ
ตกหลุมรักสองไฮโซหนุ่มตระกูลพรประพา
อย่างไฮโซโพกกับไฮโซประไน
เรียกได้ว่าผู้ชายบ้านเนี่ยอบอุ่นอบอุ่นมุ้งมิ้งเอามากเลย

มัดใจซุปตาตัวแม่ของวงการคุณอ้ำพัชราภาอยู่หมัดเลยจ้ะ
คบหาดูใจกันถึงแม้จะไม่มีสเตตัส

แต่นี่เข้าปีที่ห้าแล้วนะคะ
คู่นี้ก็อวดความหวานความสวีทให้แฟนได้ฟินกันบ่อยด้วย
หวานเบอร์นี้หลายคนลุ้นกันตัวโก่งแล้วโก่งอีกค่ะ
อยากจะเห็นแม่อ้ำของเราเข้าสู่ประตูวิวาลสักที
แต่รอมาจนตอนนี้ก็ยังไร้วี่แวว

อ้ำพกให้เป็นสะพ้ายใหญ่บ้านนี้นะจ๊ะ
มาต่อกันที่ว่าที่สะพ้ายกลางของบ้านพรประพากันบ้าง
อย่างคุณแต้วนัทพรก็ปลูกต้นรักกับไฮโซประไน
ลูกชายคนกลางของบ้านนี้มาสองปีแล้ว
จะครบรอบเมื่อเดือนพฤษภาคม
บอกเลยว่าคู่นี้นะฉายแววมาตั้งแต่แรกเลยนะ

เพราะว่าดูแล้วเข้ากันเข้าการกิจกรรมเขาคลิกกันมาก

ก็เป็นคนคลั่งรักหนุ่มประไนเหมือนกัน
ชื่นชมฝ่ายชายว่าเป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่น
แต้วนี่นะคะยอมยกหัวใจทั้งสี่ห้องให้ประไนไปนานแล้วเออ
อีกไม่นานตำแหน่งสะพ้ายเล็กรองจากแม่อ้ำ
ก็ต้องตกเป็นของน้องแต้วแน่นอนค่ะ
มาต่อกันที่บ้านนี้นะคะต้องบอกว่าแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์ค่ะ
กับการเป็นสะพ้ายใหญ่ของตระกูลรังศรีสิงพิพัฒน์

แม่ชมพู่ของเรานี่เองคุณผู้ชมนะคะคบหาดูใจกับลูกชายคนโตบ้านนี้นะคะ
พี่น็อตวิสรุธซึ่งตอนนั้นก็ว่าหล่อแล้วตอนนี้หล่อมาก

ตบแต่งกันได้หกปีแล้วคุณผู้ชมมีทายาทลูกชายฝาแฝดสายฟ้าพายุนะคะ
รวมไปถึงสาวน้อยคนล่าสุดนะคะเพิ่งคลอดเลยน้องแอร์บิเกลค่ะ
ต้องบอกเลยครอบครัวนี้อบอุ่นนะคะแล้วก็สนุกสนานมีสีสันกันอย่างมาก
ทำเอาหลายคนอิจฉาตาร้อนแม่ชมกับสามีที่แบบงานดีดีลูกก็น่ารักน่ารักค่ะคุณผู้ชม
และอย่างที่ทราบกันค่ะตระกูลนี้ก็มีลูกชายคนหล่อไม่แพ้กันนะคะ
พี่โน๊ตวิเศษค่ะนางเอกสาวที่คว้าหัวใจไปนะคะก็คือแพทิเซียกูธนั่นเองค่ะ
คบหาดูใจกันประมาณสามปีนะคะแม้จะไม่ค่อยได้อวดภาพความหวานลงโซเชียลสักเท่าไหร่
ช่วงหนึ่งคนเข้าใจว่าเลิกกันแล้วแต่ว่าล่าสุดค่ะเดือนที่ผ่านมาค่ะ
ฝ่ายชายก็ลงภาพเลยค่ะขอสาวแพทิเซียแต่งงานแล้วค่ะ
เรียกว่านะคะครอบครัวอบอุ่นขึ้นมาแล้วก็เตรียมต้อนรับสะพ้ายเล็กเข้ามาเป็นสมาชิกคนใหม่แล้วล่ะค่ะ
อีกบ้านหนึ่งคุณผู้ชมที่ถูกจับตามองไม่แพ้กันก็คือพี่น้องครอบครัวเตชนรงค์
พี่ชายคนโตอย่างสงกรานตอนนี้มีสาวข้างใจก็คือสาวแมทพิรณีนี่แหละ
ตอนแรกที่เปิดตัวคบกันโอ้โหดราม่าก็เยอะอยู่นะ
แต่ทั้งสองก็จับมือกันฝ่าฟันข่าวต่างมาได้
จนตอนนี้เรียกว่าดูจะราบรื่นดีค่ะ
เห็นได้จากโมเมนต์มุ่งมิ้งในไอจีบ่อย
ปิดท้ายกันที่ว่าที่สะพ้ายเล็กอย่างมิ้นท์ชาลิดา
ที่เป็นแฟนกับลูกชายคนเล็กของตระกูลเตชะนรงค์อย่างภูผา
ภัยเล็กของบ้านนี้เนี่ยก็ต้องเป็นของสาวมิ้นนี่แหละ

เมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักทีนึง

ก็บอกว่าขอทำงานก่อนค่ะ
โปรเจกต์เยอะเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเอ่ยผู้จัดเอ่ยละครเอ่ยเยอะไปหมด ใช่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุก
ช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ